รอบการจากไปของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์และเป็นประจำทุกปีค่ะในเดือนมิถุนายนแบบนี้
เราจะได้เห็นดาราศิลปินที่เขารวมตัวกันแสดงออกถึงความรักความศรัทธาที่มีต่อแม่พึ่งนั่นเองนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือสาวตั๊กกะแตนชนระดาค่ะคุณผู้ชมค่ะที่มีโอกาสได้ขึ้นโชว์คอนเสิร์ต
คิดถึงเสมอพุ่มพวงดวงจันทร์ที่จัดโดยเพจล้อมวงมันสวยนะผอมลงเยอะด้วยนะคะ
ตะกะแตนเนี่ยเปิดใจกับเราว่าทุกครั้งนะที่ได้ร้องเพลงแม่พึ่ง
ตื่นเต้นมากด้วยบารมีของแม่ที่สะกดทุกอย่างก่อนขึ้นเวที
ตั๊กกะแตนจะหลับตาลงแล้วก็คิดถึงรอยยิ้มของแม่พึ่ง
และขอแม่ดนจิตดนใจให้ร้องเพลงออกมาเหมือนกับแม่พึ่ง
ซึ่งเป็นตำนานค่ะโดยในครั้งนี้ตั๊กกะแตนจัดเต็มมากนะ
อย่างที่เชอรี่บอกไปสวยมากมาในชุดเรสสีแดงสดพร้อม
กับทีมหางเครื่องสุดอลังการจริงค่ะ
เต็มที่เพราะว่าในใจของเราเนี่ยที่การที่เราได้มายืน
อยู่จุดนี้เป็นนักร้องเนี่ยหนึ่งไอดอลที่อยู่ในใจ
เราตลอดการก็คือแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เราจะให้สวย
ที่สุด สีแดงเลย สีแดงเลย มีความรู้สึกว่าแม่เพิ่ง
ไม่เคยจากเราไปไหนเลยถึงแม้ว่าร่างกายแม่พึ่งจะไม่
อยู่กับเราแต่ว่าเสียงของแม่พึ่งความทรงจำภาพ
คอนเสิร์ตต่างแม้กระทั่งทุกวันนี้พวกเราทุกคนก็
ยังฟังเพลงของแม่อยู่ นะคะเห็นด้วยนะ เพลงยังไง
ก็เป็นอมตะเสมอนะคะอ้าวไหนก็ได้เจอพี่ตั๊กกะแตนแล้ว
ก็เลยขออัปเดตผลงานที่บอกเลยว่าปังทุกช่องทางจริง
ค่ะทั้งหนังใหญ่เรื่องรักนี้วัวชนจะเข้าฉายสามสิบ
มิถุนายนนี้แล้วนะส่วนละครค่ะโปรงลางฮักออนซอน
ก็ถ่ายทำอยู่นะแล้วคาดว่าไม่เกินกันยายนนี้ได้ดู
แน่นอนนะคะรวมไปถึงโปรเจกต์ผลงานเพลงในนามสิทธิ์
สองจานพเนจรที่ตั๊กกะแตนเนี่ยลงทุนซื้อรถจิ๊บที่
เป็นของขวัญวันเกิดให้กับตัวเองมาเป็นส่วนหนึ่งในการ
ตลอดทัวร์ทำเพลงใหม่กับครูเพลงทั้งสองคนด้วยเดี๋ยว
ฟังเสียงพี่ตั๊กกะแตนอีกสักครั้งค่ะ
เป็นรถค่ะรถจี๊บที่สำหรับสำหรับท่องเที่ยว
Jeep Wrangler Rubicon นะคะให้ตัวเอง ค่ะแต่ว่าเรื่อง
ผลงานก็เพลงอย่างที่บอกก็คือเตรียมเพลงใหม่โอ้โห
ตอนนี้ทุกคนจับตาดูให้ดีค่ะกับโปรเจกต์สี่สองแจม
พเนจรนี่จะปล่อยเพลงแบบรัวมากเพราะว่าตั้งใจ
จะรับคอนเสิร์ตคู่กับอาจารย์ด้วย ก็ติดตามได้นะคะโปรเจกต์
นี้โอ้โหรับรองว่าทัวร์ทั่วไทยแน่นอน ค่ะนะคะ ใช่ค่ะ
พูดถึงแม่พึ่งค่ะก็พรุ่งนี้เชิญชวนเลยค่ะบันเทิง
ไทยรัฐขอจัดเต็มนะคะเชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมลำลึก
การจากไป สามสิบ ปีของราชินีลูกทุ่งแม่พึ่งพุ่มพวง
เรามีแขกคนพิเศษค่ะหนึ่งสาวนะคะเป็นเงาเสียงแม่พึ่ง
เจอเลยใช่นะคะเตรียมควงคู่มากับอีกหนึ่งหนุ่มค่ะ
นักร้องลูกทุ่งขวัญใจแม่ยกแฟนเพลงน้องตรีชัยนรงค์นะคะ
ขบวนหางเครื่องมาโชว์กันสดในบันเทิงไทยรัฐวันพรุ่งนี้

จากน้ำเสียงของลูกหลานในวงการเพลงไปพร้อมกันนะคะ
บอกเลยว่าเราเตรียมงานแบบยิ่งใหญ่มากนะคะ
ก็หางโครงหางเครื่องมาเต็มที่เลย

หางเครื่องเขามาไม่ครบเราสองคนก็ว่างอยู่นะ

พรุ่งนี้ค่ะเราจะแต่งตัวโคปเป็นแม่พึ่งด้วย

แฟนต้องรอดูเลยค่ะ
รอแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ